ท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อแม่ต้องบอกว่าหลัง
จากต้องบอกว่าในช่วงขณะที่ระฆังตีพอดีครับ โอ้โหเจอต้องบอกว่าเป็นการฟาดด้วยท่อนแขนครับของทางด้านเล็กกี้อัดเข้าไปเต็มๆเจ้าฟ้ามังกรเลยครับเดี๋ยวดูนะครับนี่ครับลำตัวสลับใบหน้าเล่นงานก่อนนะครับ

ไม่ต้องนับเลยครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ เผด็จศึกได้อย่างเด็ดขาดครับ
เล็กกี้ครูดามยิมครับ โอ้โหชโลมเลือดไปหมดแล้วครับบริเวณ
ลำตัวของทางด้านเล็กกี้แล้วก็บริเวณใบหน้าครับ
แกโดนฟันเข้ากลางศีรษะนะครับ โอ้ แกโดนนั้นแกทนได้ครับ
แต่เวลาฟ้ามังกรโดนนี่สุดจะทนครับ โอ้แต่ต้องยอมรับว่าแลกกันมันจริงๆครับคู่นี้

เก็บฟันจากสูงลงมาที่ต่ำครับ
โอ้โหแล้วเอาหัวรับเลยครับธนาเล็กกี้

ระบบป้องกันตัวไม่ค่อยดีครับทางด้านฟ้ามังกร
และทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองอีกทีครับต้องลงครับโอ้โห

เอาครับตอนนี้ไปลุ้นเงินรางวัลกันก่อนครับ Alright, ladies and gentlemen, we have a winner by way of technical knockout, red corner, Lucky ครู.